เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ได้เวลาของข่าวบันเทิงแล้วนะคะ

ต้อนรับเพื่อนคนสวยเชอรี่จ้า
สวัสดีค่ะคุณมิ้นอรัชพรพอใจค่ะ

เจอกับเชอรี่เช้านี้นะคะโอ้โห
วันนี้อย่างที่คุณมิ้นบอกไว้เบรกที่แล้ว
เรื่องราวโอละหมานโอละเวงกันเมื่อวานนี้งานอีเวนต์

ไม่ได้อยากรู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณขวัญเข้ามา
เป็นผู้ผลิตเป็นคนจัดจำหน่ายคืออะไร

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลายคนคงมีการเห็นภาพเห็นคลิปกันไปบางส่วนแล้ว
ต้องบอกว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้น
ก็คือพี่สาวของคุณขวัญอุสามณีค่ะคุณลูกแก้ว
เกิดอาการต้องบอกว่าเหมือนวีนแตกเบา

ก็ณตอนนั้นคุณก๊อฟกำลังจะให้สัมภาษณ์

เออมีเกิดเหตุการณ์แบบในภาพอย่างนี้เกิดขึ้น

คุณผู้ชมภาพที่เห็นนี้นะคะเป็นช่วงชุนละมุนเล็กน้อยค่ะ

ดูเหมือนพี่สาวของนางเอกคนสวยเหมือนจะไม่ค่อยพอใจกับการเดินทางมาร่วมงานของก๊อฟพิชยะนะฮะ
แต่ว่าภาพอีกมุมของอีกหลายสื่ออีกบางสื่อเนี่ย
มันจะมีภาพมีเสียงที่คุณลูกแก้วมีการเรียกตะโกนออกมาเลยว่า
ก๊อฟออกมาออกมาออกมาไม่ให้เข้าไปสัมภาษณ์ตรงนั้น

หลายคนก็เลยงงแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะก็มีการดึงคุณลูกแก้วเอาไว้

เอิญณจุดนั้นนะคะก็มีคนก็ลากคุณก๊อฟออกไปด้วยเหมือนกัน
เออต่างคนก็ต่างเอาออกกันไปนะคะ
คือเหมือนภาพที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์คือภาพที่คนกำลังเบรกคุณลูกแก้ว
คุณลูกแก้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็โอเคงั้นดึงคุณก๊อฟออกจากงานด้วยแล้วกัน
จนในที่สุดไม่มีการร่วมเฟรมให้สัมภาษณ์ของอดีตคู่หวาน
หลายคนก็เออให้การสนับสนุนนะ
ยิ่งเห็นก๊อฟขวัญกลับมาคบกันแบบนี้
แล้วตอนนี้คุณขวัญเขาเปิดตัวสินค้าเป็นเจ้าของแบรนด์เอง
แทนที่คนจะให้ความสนใจกลายเป็นว่าโอ้เรื่องกับตลปัดค่ะ
งานนี้ สนใจเลยคนละเรื่องก็สนใจ
อกย้ำเลยนะคะว่าข่าวลือก่อนหน้านี้
ครอบครัวไม่ค่อยจะปลื้มฝ่ายชาย
เตรียมกลับมาปลูกต้นรักอีกครั้ง
หลังจากเลิกรากันไปนานสิบปีเป็นความจริงอะสิ
และเพื่อไม่ให้ข่าวลือบานปลายไปใหญ่ไปมากกว่านี้นะฮะ
คุณขวัญอุสามณีแล้วก็คุณแม่เลยขอออกมาเคลียร์ใจ
พร้อมกับเอ่ยปากขอโทษสื่อมวลชน
กับพฤติกรรมของลูกสาวคนโตหรือว่าคุณลูกแก้ว
ที่อาจจะพลาดพลั้งทำอะไรที่ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็ขอกราบขอโทษแทนลูกสาวลูกแก้วด้วยนะคะ
ที่ลูกแก้วอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่างค่ะ
เพราะว่างานอันนี้เป็นโปรดักต์ชิ้นแรกของเรา
ใช่ไหมคะเพิ่งทำการเปิดตัว

แต่ว่าขวัญก็ต้องกราบขอโทษด้วย
ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบว่าตกใจกัน

แต่ว่าพี่สาวของขวัญเขาก็ด้วยความเขาตั้งใจอะค่ะ

ก็อาจจะทำอะไรที่ไม่น่ารักอะไร
ฟังขวัญบอกว่าไม่มีอะไร
แต่ดูจากภาพจากคลิปแล้วมันมี
คือจากสีหน้าขวัญและน้ำเสียงเองก็

ขวัญอุสามณีก็ชี้แจงถึงความสัมพันธ์ของเธอ
กับอดีตพี่ชายคนสนิทอีกครั้ง
ว่าเป็นคนสำคัญที่เธอไม่อยากให้หายไปไหนเหมือนกัน

คบหาดูใจกับคนที่โตกว่านี้หน่อยค่ะ
คุณแม่ให้สัมภาษณ์

ทุกวันนี้ขวัญก็พยายามรักษาพี่เขาให้ได้นานที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
แต่ว่าพี่เขาก็เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตขวัญ
ถ้าคำว่าแฟนแล้วมันต้องมีคำว่าสูญเสีย

ใช้คำไหนก็ได้ที่ไม่มีคำว่าสูญเสีย

ขวัญก็ไม่อยากสูญเสียพี่เขาไปไหนอะค่ะ
ดูเหมือนครั้งนี้คุณขวัญเขาจะอินจริงนะคุณนะ
ชัดเจนมากชัดเจนแล้วย้ำเลยว่า
ไม่อยากใช้คำไหนหรืออะไรก็ได้ที่จะต้องเกิดความสูญเสียขึ้น

แต่ไม่ใช้คำไหนที่ให้สูญเสียไปแล้ว
คุณอะไรนี่ภาษาอังกฤษวันละคำ
นี่คือคุณลูกแก้วอติการพี่สาวของคุณขวัญนั่นแหละ

ต้องบอกว่าโพสต์ก่อนงานจะเกิดเนี่ยสองวัน

บอกเอาไว้ชัดเจนเลยแปลว่าปลิง
หลายคนมองว่าอ้าวปริงแปลแล้วว่าใครอะ
ถ้าจะบอกว่าใครเกาะใครดังเนี่ยอาจจะเป็นไปยาก

แต่เมื่อสักครู่นี้แคปชั่นข้างล่างโหดกว่านะ

อ่านออกแต่ไม่รู้ตัวแต่ไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือเปล่า

ถล่มเละอยู่เหมือนกันบอกว่า
ทำไมทำให้น้องสาวต้องมาเสียชื่อเสียงไปด้วย

แต่จริงแล้วอาจจะมีเหตุผลอื่น

อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวกันก็ได้

พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์คุณก๊อฟเมื่อวานนี้
ผู้จัดการส่วนตัวแต่ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ
ขณะเดียวกันที่คุณขวัญอุสามณีและคุณตือสม สมบัตินะครับ

เขาบอกว่ามีคิวออกงานร่วมกันอีกครั้งในเย็นวันนี้
คืนที่ผ่านมาป้าตือก็มีการโพสต์ภาพเหมือนกัน
ป้าตือโพสต์เป็นคำเขียนนะครับ

ทำตัวให้มีความสุขเรื่องการทำให้ครอบครัวมีความสุข อืม ก็ น่า คิดอยู่เหมือน กัน น่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะอะเอารอดีกว่านะคะ อื ม ส่งเมสเซจ กันต่อไปอีก
วันนี้แหละ ห้างแตกอีกแน่นอนเชื่ออย่างนั้น อืมนะคะ จะได้รู้กันไปแต่จริงๆแล้วอยากให้ทางคุณลูกแก้วเนี่ยออกมาพูดด้วยนะว่า จริงๆวันนั้น เกิดอะไรขึ้น ออกงานคู่กันใช่ไหม เออ จะได้รู้เบื้องแต่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่รู้เรื่องนี้ที่สุด
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
อย่างนี้หรือเปล่าตอนนี้โอ้โหแต่ว่าที่แน่นอนแหละคนที่โดนจวกเละที่สุดคือคุณลูกแก้วนั่นเองนะคะต่อส่วนคุณขวัญเองแล้วก็คุณก๊อฟเองยังไม่ได้ผลกระทบนะก็ยังได้รับกำลังใจดีๆนั่นเองนะคะ